เรื่องถือเป็นข่าวเศร้าแล้วก็ความสูญเสียของวงการบันเทิงเช่นเดียวกันนะคะ
เกิดอุบัติเหตุรถเก่งชนกับรถบิ๊กไบท์
พบว่าผู้เสียชีวิตคือนักเขียนบทละครชื่อดังนะคะคุณหนุ่มนอร์แมน
ผู้เขียนบทละครอังกอร์รวมไปถึงป่านางเสือแล้วก็อีกหลายเรื่องเลยละค่ะ
นี่เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ซึ่งกำลังเป็นที่พูดถึงมาก ๆ ในสังคมออนไลน์นะคะ
เหตุการณ์จริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันเสาร์นี่โอ้โห
รถเก๋งกลับรถมาอย่างนี้แล้วมีบิ๊กไบท์พุ่งเข้าชนทันทีนะคะ
เกิดบริเวณถนนนิมิตรใหม่ค่ะสำหรับเหตุนี้
เป็นรถเก่งนิสสันคันหนึ่งค่ะวิ่งมาจากฝั่งตรงข้าม
พยายามจะขับสวนเลนเพื่อที่จะเข้านิมิตใหม่ซอย ยี่สิบสอง ทางด้านซ้ายของภาพ
เป็นเหตุให้รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ที่วิ่งมาทางตรงเนี่ยเสียหลักล้มแล้วก็พุ่งชนเต็มอย่างแรงเลยนะคะ
ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ทำให้ผู้ขับขี่บิ๊กไบค์คันดังกล่าวก็คือนายนอร์แมนวีรธรรมหรือหนุ่ม
เขียนบทละครชื่อดังอย่างเรื่องอังกอร์และป่านางเสือเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
เสียดายคนเก่งๆนะครับ คุณหนุ่มนอร์แมนนะก็เป็นผู้ที่มีผลงานนะครับ อันเลื่องชื่อทีเดียว
โดยหลังจากเกิดเหตุเพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่มีภาพกล้องวงจรปิดแบบนี้มาเผยแพร่
ก็ได้มีสื่อหลายสำนักเนี่ยลงข้อมูลว่าคุณนอร์แมนขี่บิ๊กไบค์เฉี่ยวกับจักรยานยนต์ Honda Wave
ก่อนเสียหลักชนรถเก๋งทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าบิ๊กไบท์เป็นฝ่ายใช้ความเร็วแล้วก็เป็นฝ่ายประมาทเอง
นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่
เพื่อให้คนในสังคมรู้ว่าจริงแล้วคุณนอร์แมนต้องจบชีวิตลง
เพราะความประมาทเลินเล่อของคนคนหนึ่ง
ที่ลักไก่สวนเลนบริเวณช่องกลับรถ
เพียงเพราะไม่อยากไปกลับรถไกลครับ
ก็คือเป็นการเปิดคดีเปิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้เห็นความจริงนะคะว่าจริงแล้วเกิดได้อย่างไร

ได้เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐออนไลน์นะคะ

ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าวก็ไม่ได้หนีแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันไทยมุงและชาวบ้านในพื้นที่

ว่าถนนนิมิตรใหม่มักจะมีอุบัติเหตุทำนองนี้อยู่บ่อยครั้ง

เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับ บอกว่าการตรวจสอบเนี่ยพบว่า
ผู้ขับขี่รถยนต์เก๋งนิสสันดังกล่าว ยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะมีการตกลงตกลงค่าสินไหมกับญาติผู้เสียชีวิตภายในสัปดาห์หน้านี้
เบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวส่งฟ้องศาลต่อไปนั่นเองนะครับ
แหมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ทำให้ต้องสูญเสียนะครับบุคลากร
อันสำคัญของแวดวงโทรทัศน์วงการละครต่างๆก็เสียใจกันเป็นอย่างมากเลยแหละครับค่ะ
ใช่ แล้วตอนนี้อังกอร์กำลังมีการรีเมคอีกรอบด้วยเหมือนกันนะคะ